มาดูตัวอย่างดีๆ เพราะว่าตัวอย่างนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดอุบัติเหตุลงได้

ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีหลายคนเลยนะที่เข้าร่วมนะคะ
คือเมาแล้วไม่ขับแต่ทำยังไงจอดนอนเลยค่ะ
สมุทรปราการรายแรกเนี่ยเจ้าตัวบอกว่ายอมรับค่ะ
คือมันเมาเมาแล้วง่วงมากก็เลยจอดรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
ทิ้งตัวนอนหน้าสนามย่าริมถนนไปเลย
แต่อีกรายนึงอันนี้อันตรายไปหน่อย
ก็จอดนอนเหมือนกันนะคะเพราะว่าไปจอดนอนอยู่กลางสี่แยกไฟแดงแบบนี้
จอดนะไปดูคลิปเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ ค่ะ สบายครับให้นอน
ม เชิญครับเชิญครับ มาจากบ้านเดือ บ้านเดือ จะไป
พักผ่อนเลย เอาเอาบริการกันหน่อยบริการกันหน่อยครับ เนี่ยอันจุดนี้เนี่ยคือเกิดขึ้นประมาณตีสี่ของวัน นี้นะ ค่ะ นายทิพยาสุภารัตน์อาสาสมัครกู้ภัยเจ้าปู่กุดเป่งเล่าว่าเขาได้รับแจ้ง อ๋อจะเช้าแล้วนะ
จากสภ.โพนทองให้มาตรวจสอบหน่อยเพราะมันมีรถจอดอยู่
กลางสี่แยกไฟแดงเลยค่ะทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยไปตรวจสอบ
ดูก็ไปเจอรถเก๋งคันนี้จอดอยู่กลางสี่แยกจริง
เป็นสี่แยกวอุดรมุ่งหน้าอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะก็เดินไปดูที่รถไปเคาะรถดูมีชายคนขับอายุสามสิบ
สี่สิบ ปีนอนอยู่ ก็เลยทั้งเรียกทั้งเคาะกระจกเพื่อจะ
ปลุก เขาบอกต้องใช้เวลาปลุกเนี่ยสิบห้านาทีนะ แล้ว
กว่าจะตื่นขึ้นมาคือคนขับตื่นมาสภาพมึนงงมากแล้วก็
เบลอสอบถามค่ะว่าจะเดินทางไปไหนชายคนนี้
ก็ยังไม่ให้คำตอบเขาก็เลยแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเอา
รถมาจอดในปั๊มก่อนแล้วค่อยเดินทางต่อแล้วกันนะคะ
สภาพมึนๆงงๆแบบนี้ค่ะ ส่วนที่สมุทรปราการค่ะ
โมงเช้าที่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่งซอยสุขสวัสดิ์หกสิบ
หกอำเภอพระประแดง นี่ไม่ได้ประสบอุบัติเหตุนะคะ
แต่ไปต่อไม่ได้ เมาไม่ขับไงคะ อ่าไม่ไหวแล้ว ค่ะค่ะ
นายพรชัยเหลืองทานทิพย์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ
หมู่บ้านค่ะเขาเดินออกมาตรวจความเรียบร้อยแล้วไปเจอ
ผู้ชายคนนี้อายุประมาณห้าสิบปีจอดรถจักรยานยนต์นอน
อยู่ที่สนามย่าหน้าป้ายหมู่บ้านรีบไปดูเลยคิดว่า
เป็นอุบัติเหตุแต่พอดูใกล้ใกล้อ้าวไม่มีร่องรอยการ
เฉียวชนเลยก็เลยพยายามปลุกให้ตื่นไปดูค่ะ
พี่ไปไหนมา

ไหนเนี่ยลูกพี่ ฮะ ฮะ สุขสวัสดิ์ สุขสวัสดิ์สุขสวัสดิ์อะไร
ถูกอะไรนะ ซอยเจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเออซอยคุณคุณนอกเหรอ

จอดนอนเลยใช่ไหม เมาทำไมนะอ๋อนี่นี่อะไรรณรงค์อะไรนะ

พี่รอปภก็แหม โยนลูกให้จ้าง อันนี้อะไรนะรณรงค์อะไรนะรณรงค์อะไร

เมาไม่ขับเมาไม่ขับนะคะเนี่ยค่ะจากการสอบถามก็คือเมื่อคืนเนี่ยชายคนนี้ไปกินเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่กับเพื่อนมาแถวแถวพระประแดง

จะขับรถกลับบ้านพักในซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบเจ็ดแต่ไปไม่ไหวแล้วเมามากก็เลยจอดรถแล้วลงมานอนสนามหญ้านี่เลยนิ่มๆนะคะ

เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ความปลอดภัยของเพื่อนร่วมทางด้วย เป็นการปฏิบัติตามการรณรงค์เมาไม่ขับช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
แต่ทีนี้ก็เลยรปภบอกว่าอะไม่เป็นไรนอนพักให้หายให้หายเมาอาการดีขึ้นก่อนนะคะแล้วค่อยขับรถกลับบ้านพักของตัวเองก็ได้จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้น